ท่านผู้ชมครับแม่น้ำหนึ่งนางสาวพิรดาธนโชติจินดาวัยยี่สิบเจ็ดปี ค่ะ
ไอดอลทางด้านตัวเลขของสื่อสังคมออนไลน์
คือเธอเนี่ยตกเป็นจำเลยในคดีชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์นะฮะ
แล้วก็สารพิพากษาจำคุกสามปี
แต่ว่า สารภาพ ก็ เหลือ โทษจำคุกหนึ่ง ปีหกเดือน คนที่เขาเป็นสมาชิก หนูอะ เขา รอ
คุมประพฤติหนึ่งปีรอลงอาญาหนึ่งปี
แต่มีคำสั่งว่าระหว่างนี้เนี่ยจะต้องไม่ ไปก่อพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้
แต่ล่าสุดสำนักคุมประพฤติได้แจ้งนะครับ
ว่าพบพฤติกรรมของแม่น้ำหนึ่งมีพฤติกรรมยังเหมือนกับมีการใบ้ตัวเลข
ชักชวนคนเล่นพนันอยู่ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
โดยให้ไปรายงานตัวต่อสารไปชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ต้องไปไต่สวนว่าฝ่าฝืนคำสั่งสารหรือเปล่า
กรกฎาคมนี่เป็นภาพล่าสุดของแม่น้ำหนึ่งที่ไลฟ์
วันนี้เห็นบอกคนดูไลฟ์เป็นแสนเลยนะ
คือทีแรกคนก็คิดว่าเออสงสัยอาจจะหยุดก่อนหรือเปล่า
วันนี้ไลฟ์แล้วจุดทูปด้วยนะฮะ

อย่าจุดได้ไหมไอ้จุดทูบแล้วอะไอ้เรื่องอย่าจุดได้ไหมอะหนูจะอธิบายให้ฟังก่อนนะ
หนูจุดแบบนี้มานานมากๆเลย
แต่คำว่าอย่าจุดได้ไหมอะ หนูทำไม่ได้
เพราะว่าคนที่เขาอยู่ในกลุ่ม คนที่เขาเป็นสมาชิกหนูอะเขารอ

คนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นสมาชิกเขารออยู่
แล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่เคยสนับสนุนให้ใครไปเล่นการพนันออนไลน์หรือว่าหวยใต้ดินอะไรทั้งสิ้น

ก็เธอบอกว่าเขารอเขาก็บอกว่ามีแฟนคลับรอเธอก็เหมือนกับเธอก็มีธุรกิจบริษัทขายอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางของขลังอะไรพวกนี้นะฮะ
ก็ไม่รู้ตรงนี้เดี๋ยวตำรวจเขาคงไปตรวจสอบกันต่อเป็นว่าล่าสุดเธอจุดแบบนี้